มาดูข่าวศพเด็กหายนับสิบศพ

มีความเชื่อนะครับว่าหมอผีเขมรเนี่ย
ไปเผาไปย่างทำกุมารทองบ้างล่ะ

เข้าออกป่าช้าแห่งนี้หลายคนหลายครั้งด้วย

เจ้าหน้าที่เข้าไปดูจุดเกิดเหตุ
ไปดูขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปที่จุดเกิดเหตุครับ
ไหน อันไหนฝาแฝดอะ เปิดดิ ฝาแฝดมันอายุประมาณกี่เดือน นี่ไง แปะหรือยาไหมมันมีศพเด็กใหญ่ศพหนึ่งอะ เออ หายไปเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่สุสานสุขนิรันดร์มูลนิธิพุทธธรรมสงเคราะห์
หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง

ซึ่งจริงเขามีหลุมซึ่งเป็นหลุมฝังศพของเด็ก

ปรากฏเจ้าหน้าที่ไปเปิดดูอ้าวหายหมดเลยเออไม่มีศพเด็กอยู่เลยนะครับ
นายอุดมชื่นอารมณ์อาสาสมัครมูลที่พุทธธรรมสงเคราะห์
ให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ได้รับศพในตัวเมืองระยอง
หรือทางมูลิธิข้างเคียงต่างนำมาฝังไว้ในสุสาน
ก่อนเกิดการผิดสังเกตบอกบางหลุมบางหลุมเนี่ย
มีร่องรอยการงัดหลุมออกไป
ฝาหลุมที่เป็นซีเมนเนี่ยบางอันแตก เห็นไหมฮะ
เหลือแต่กล่องบรรจุศพว่างเปล่า
ศพนะครับถูกยกไปทั้งกล่องเลยล่ะครับ
อกจากนี้ที่ชายป่าย่ารกทึบ
พบร่องรอยการนำกล่องบรรจุศพเผาทำลายกองใหญ่เลยนะฮะ
หลงเหลือแต่เศษเสื้อผ้าเด็กขวดนม
แล้วก็เศษเงินที่ญาติใส่ไว้ตอนนำมาฝัง
แต่ก็ไม่ทราบว่านำมาเผาไว้นานหรือยังนะครับ
หรือว่าประกอบพิธีกรรมอะไรไปแล้วหรือไม่
ส่วนหลุมศพพบการงัดปูนที่โบกปิดฝาไว้
นับได้เจ็ดหลุมและยังพบการทำพิธี
ผูกเชือกสะกดวิญญาณไว้ที่ปากหลุมอีกด้วยนะครับ
นี้คาดว่าอาจจะเป็นหมอผีชาวเขมร

เห็นว่ามีชาวเขมรเข้าออกอยู่หลายคน
ว่าจะมาขโมยศพเด็กไปทำพิธีกรรม
ไปทำศัยศาสตร์ไปทำคุณสัย
จากภายในสุสานมีศพเด็กจำนวนมาก
เพราะว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้รับมอบศพไม่ต่ำกว่า ห้าถึงหก ศพ

หรือเสียชีวิตจากเหตุอื่นรวมกว่า๑๐๐ศพด้วยกัน
ซึ่งตรวจสอบเพราะว่าที่หายไปเนี่ย

ศพเป็นศพที่เพิ่งจะถูกนำมาฝังร่างเนี่ยยังไม่เน่าเปื่อยนะครับ เชื่อว่าหากนำไปทำกุมารทองหรือว่าทำพิธีคุณไสยต่างๆอาจจะได้ราคาหลักหมื่นต่อศพอีกด้วยนะ ค่ะ
ครับ คือมาซุ่มดูนานแล้วใช่ไหมคิดว่า เขมรน่ะ ไอตอนไอไอตอนที่เรารู้ทราบเบาะแสนี่มันมันลักษณะแบบไหนมั้ง คิคิดว่าเป็นเขมร เขมร มันเข้ามาทำพิธีก่อน
แล้วก็มาเชิญเหมือนเชิญวิญญาณนะครับเอาก็เอาไปเลย เอาเอาเอาเอา
ศพที่มาฝังไว้ล่าสุดนี่ประมาณกี่วันแล้ว กี่วันแล้วเจ๊ ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นตัวอยู่ แต่เป็นตัวใช่ไหม เด็กสักประมาณขวบสองขวบ
อะไรประมาณนี้ใช่ไหม กี่วันแล้วเจ๊ ไม่ถึง ส่วนมากจะเป็นเด็กแรกเกิด
แต่เกิดครับ ไม่งั้นก็แท้งอย่างเงี้ย ไม่ใช่ที่หายไปอะ
คือเขาเอาไปทำคาดว่าจะไปทำกุมารใช่ไหม เอาศพ ใช่ครับ
เด็กเข้ามาฝังเรื่อยเนี่ยจากปกติโดนงัดสองฝา
พออีกศพหนึ่งมาฝังก็โดนงัดสามฝาสี่ฝา เออ
มันชักเริ่มแบบเฮ้ยมันไม่ใช่ละ อือฮึ
ทีนี้เราก็เลยตรวจสอบ ก็เหลือแต่กล่องมั่ง อืม
ศพหาย บางศพก็ยกกล่องไปเลย ประมาณนั้น นี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่จริงแล้วเขาก็ทำหน้าที่ตรงนี้บ่อยครั้งใช่ไหม
มีศพใหม่เขาก็มาฝังไว้ที่ป่าช้าแห่งนี้
พอเอาศพใหม่มาฝังอ้าวปรากฏว่าสังเกตไปสังเกตมา
ทำไมเนี่ยปูนที่มันปิดฝาโลงฝาศพไว้เนี่ย
ทำไมมันมีรอยแตกร้าวหรืองัดแงะหรือมีสายสินมาผูกไว้แบบนี้
มีการเผาแบบนี้ดูสิแล้วเอาสายสินโยงนะฮะ
ก็คาดว่าน่าจะมีคนมาขโมยศพ แล้วก็เป็นการทำพิธี
พวกสะกดวิญญาณอะไรแบบนี้ ใช่ครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเปิดฝา
ต้องขุดดูปรากฏว่าไม่พบศพเด็กจริงด้วยนะครับ
ซุ่มดูเพื่อจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้
กลางคืนเจ้าหน้าที่ก็มาแอบดูแถวนี้มาดูซิว่ามีใครเข้าออก

แล้วก็ได้ประสานไปยังตำรวจภูทรบ้านฉาง
ในการเข้าตรวจสอบต่อไปนะครับ